เด็กชายวัยสิบสี่ปีนักเรียนม๒
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
สั่งซื้อของออนไลน์แล้วถูกโกง
เครียดหนักครับจนเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิตนะ
เรื่องนี้คือคุณครูของเด็กที่เสียชีวิตบอกว่าทนไม่ไหว
แล้วก็นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาร้องเรียนสื่อ
เพื่อให้ช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกศิษย์ด้วยนะครับ

ของโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งครอบครัวได้จัดงานศพและชาปนกิจศพน้องไปแล้ว
ท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัว

ก่อนหน้านี้น้องเอก็เป็นเด็กเรียนดีนะครับ
โทรศัพท์มือถือของน้องเสีย
ก็เลยจะต้องใช้เรียนออนไลน์ใช่ไหมก็เลยต้องหาซื้อใหม่
เข้าไปดูในร้านในไอจีเจ้าหนึ่ง
ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า หกหมื่น คนนะครับ
ทางแม่ค้าก็โพสต์รีวิวการส่งของให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อ

น้องเอก็เลยทักไปสอบถามแล้วก็ต่อรองราคากับแม่ค้า
สรุปสุดท้ายน้องเอตกลงซื้อโทรศัพท์มือถือ ห้าพัน บาทนะครับ
แล้วก็ขอเงินพ่อโอนไปให้แม่ค้าในทันที
แล้วทีนี้น้องเอนะคุณเขาก็รอมือถืออย่างใจจดใจจ่อ

แต่สุดท้ายไม่มีการส่งสินค้ามาให้
แล้วก็โดนแม่ค้าบล็อกนะคุณ

เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้น้องเอเครียดมาก
พ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าซึมอยู่หลายวันนะคุณนะ
พ่อแม่ก็พยายามปลอบใจบอกไม่เป็นไรนะลูกนะ
เดี๋ยวพ่อเก็บเงินซื้อให้ใหม่ก็ได้นะครับ
แต่ว่าน้องเครียดตลอดจนมีอาการผิดปกติครับ

แล้วคุณหมอก็แจ้งบอกว่าน้องมีอาการหนักคุณ
เส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

ไว้ที่สพนาหวายที่อำเภอเชียงดาวเหมือนกัน
พร้อมกับร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ให้ตำรวจนำตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้
เพื่อไม่ให้ไปหลอกลวงใครอีกนะฮะ
จากการตรวจสอบพบว่าร้านขายมือถือในโลกออนไลน์นั้นนะครับ
ยังมีการโพสต์ขายตามปกติเลยคุณ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเป็นรูปของเจ้าของร้านตัวจริงหรือไม่
แต่จากการตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียหายหลายคน
ที่เคยถูกหลอกในลักษณะเดียวกันเขาเขียนโกงโกงโกงโกง
เต็มไปหมดเลยเขาออกมาแชร์ออกมาแฉกันนะฮะ ค่ะ